เรื่องของการส่งตัวเสียอ้วน
เป็นผู้บงการในคดียิงสปาย
เราก็รอนะว่าเมื่อไหร่เสียอ้วนจะถูกส่งตัวมาที่ประเทศไทย
ข้อมูลล่าสุดกำหนดการน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้
ทั้งเรื่องของการนำตัวกลับมาที่ประเทศไทยและอาจจะมีการแถลงข่าวเลย
ซึ่งทางฝั่งของไทยเองบริเวณหน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ชุดสืบสวนปราบรามตมสะแก้วค่ะตอนนี้ก็ดูแลความเรียบร้อย
เป็นการเตรียมรับตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนผู้ต้องหาคดีฆ่าฟอส
แล้วก็สปายที่ลานจอดรถเขาชีจันทร์นะคะ
หลังจากที่หลบหนีไปที่กัมพูชา
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ทางกัมพูชาจับตัวได้ที่จังหวัดโปรเวงค่ะ
ติดกับพรมแดนประเทศของกัมพูชาแล้วก็เวียดนาม

ซึ่งเจ้าหน้าที่จะผลักดันกลับสู่ประเทศไทย
คาดว่าน่าจะเป็นกำหนดนี้แล้วนะคะก็คือวันพรุ่งนี้
พันธุ์ตำรวจเอกเบนจพลรอดสวาส
ผู้กำกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสะแก้ว
มีการจัดกำลังดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก
ขั้นตอนในการรับตัวเสียอ้วนจากด่านตมปลอยเป็ด
กรุงปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพลตรีเอกโฉมพร
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าด่านตมปลอยเป็ด

ก็เดินทางมาพบกับพันธุ์ตำรวจเอกเบนจพล
ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา

เพื่อหารือเรื่องของการส่งมอบตัวเสียอ้วน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาบุคคลสำคัญ
พลตรีเอกบอกว่าขณะนี้กรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชา
ณกรุงพนมเปนได้รับมอบตัวเสียอ้วน
จากตำรวจฝ่ายความมั่นคงของกัมพูชาแล้ว
และวันนี้ตมกัมพูชาจะดำเนินเรื่อง
เอกสารการผลักดันผู้ต้องหากลับประเทศไทย
ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้
หรือถ้าเกิดว่ายังช้าสุดพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะเสร็จ
จากนั้นพลตรีซึมสมอาจหัวหน้าด่านตมปลอยเป็ด
ก็จะเดินทางไปรับตัวเสียอ้วน
โดยรถยนต์ที่ตมกัมพูชามาที่ด่านตมปลอยเป็ด
เพื่อทำเอกสารให้ผู้ต้องหาลงนาม
ก่อนที่จะส่งมอบตัวให้กับตมของไทย

และอาจจะมีคณะเจ้าหน้าที่ได้มีการเดินทางไป
ประสานรับตัวทางการกลับมาด้วย
แต่การส่งผลักดันส่งตัวผลักดันกลับประเทศทางต้นประเทศ
ก็คือต้นทางเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตมปลอยเป็ดเท่านั้น

ก็คือจะต้องรอข้อมูลต่างก่อนเนี่ยนะคะ
ทีนี้มีคนถามว่าแล้วทำไมถึงไม่เป็นวันนี้ล่ะ
คำตอบได้มาจากพันธ์ตำรวจเอกเบนจพลผู้กำกับการตมสะแก้ว
บอกว่าที่มันไม่เป็นวันนี้เพราะยืนยันแล้วนะคะว่าเอกสารมันยังไม่เสร็จ
อย่างไรก็ตามตมสะแก้วมีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องเอกสาร
การดำเนินการต่างรวมถึงการรักษาความปลอดภัย
โดยประสานความร่วมมือกับตำรวจสพคลองลึกจังหวัดสะแก้ว
และเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่๑๒
ตามแผนหลังจากขั้นตอนการที่รับตัวเสียอ้วนมาแล้ว
เฉพาะกิจเจรตำรวจก็จะมารับตัวเสียอ้วนจากด่านพรมแดนปลอยเป็ด
เดินทางตามเส้นทางถนนสุวรรณสอนเข้าตัวอำเภออรัญญประเทศ
แล้วทีนี้พอถึงไทยเอาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง
แล้วก็นำตัวเข้ากรุงเทพมหานคร
ตรงดิ่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการแถลงข่าวทันทีค่ะ
พรุ่งนี้ติดตามเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ